คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้
ปฏิบัติการค้นหากำลังพลเรือหลวงสุโขทัยครับ
กองทัพเรือเนี่ยถ้านับวันนี้นะเข้าวันที่สี่แล้ว อืม
เข้าวันที่สี่แล้วยังทำหน้าที่อย่างเต็มที่และต่อเนื่องกับปฏิบัติการค้นหา
นะฮะปรับแผนแล้ว คือเขาจะวางแผนขีดเป็นตารางเลยนะครับ
อะวันแรกหาพื้นที่นี้ วันที่สองหาพื้นที่นี้ อ่า ค่ะ
ตอนนี้ปรับให้มันกว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้นแล้วครับ
คุณผู้ชมครับปฏิบัติการปูพรมค้นหากำลังพลผู้สูญหายเมื่อวานนี้นะฮะ
กองทัพเรือระดมเรือหลวงหลายลำประกอบไปด้วยเรือหลวงนเรศวรเรือหลวงอ่างทอง
เรือหลวงภูมิพลเรือเรือหลวงนราธิวาส
เรือหลวงกระบุรีออกค้นหาครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยขยายพื้นที่ในการค้นหาให้มันกว้างขึ้นแล้ว
อย่างที่ผมนำเรียนไปจากจุดที่เรือหลวงสุโขทัยในอับปางไปตามกระแสน้ำแล้วไปตามคลื่น
ดูสิคลื่นลมมันไปทางไหนซัดไปทางไหนหลังจากเจ้าหน้าที่เนี่ยพบกำลังพลที่รอดชีวิต
คุณผู้ชมครับ ถูกซัดไปไกลที่รอดชีวิตแล้วเราช่วยมาได้เนี่ย
ซัดไปไกลจากเดิมเท่าไหร่ สี่สิบ ไมล์ทะเล เท่าไหร่วะเบิร์ตสี่สิบ ไมล์ทะเล
เจ็ดสิบสี่กิโลเมตรนะครับ ซัดไปไกลขนาดนั้นนะฮะ
ส่วนปฏิบัติการทางอากาศนะครับได้ใช้เครื่องบินดอเนียนะครับ
สองลำแล้วก็เฮลิคอปเตอร์สองลำของกองทัพเรือ
คือตอนนี้พุ่งไปที่อะไรบ้างริมชายหาด
ซึ่งเป็นเส้นทางน้ำที่จะไหลจากจุดที่อับปาง
นอกจากนี้ตำรวจน้ำหน่วยงานของชายฝั่งทะเลอีกจำนวนหนึ่งนะครับ ครับ
ได้ออกค้นหาในทะเลแล้วก็บริเวณริมชายฝั่งตลอดทั้งวัน
ก็ยังไม่พบผู้สูญหายทั้ง ยี่สิบสาม นาย
ถึงแม้จะเข้าสู่วันที่สี่ก็ยังมีความหวังว่าทุกคนยังปลอดภัยครับ
สำหรับยอดกำลังพลล่าสุดคุณผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่สามารถระดมค้นหาได้แล้ว แปดสิบสอง นาย
พบผู้เสียชีวิตหกนายเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิบเจ็ดนาย
และตัวเลขผู้สูญหายยังคงอยู่ที่ ยี่สิบสาม นายครับ ครับ อืม
เนี่ยคุณผู้ชมเรื่องของเรืออับปางเนี่ย
เอาจริงพอช่วงนี้เรื่องคลื่นลมในทะเลมันแรงใช่ไหมคะ
เราก็จะได้เห็นข่าวลักษณะนี้ข่าวที่น้ำแข็งเล่าต่อไปเนี้ย
อันนี้ก็เป็นเรืออับปางเหมือนกันค่ะเรือประมง
แล้วทางด้านทัพเรือภาคที่สองเองเนี่ยนะคะ
ก็ต้องมีการนำเรือเข้าไปช่วยเหลือ
ลูกเรือไตเรือไปช่วยเหลือคนเจ็บ
แล้วก็ไปนำร่างของผู้ที่เสียชีวิตกลับเข้าฝั่งด้วย
อันนี้ภาพนี้ช่วงค่ำช่วงค่ำที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ตรงฐานเทียบเรือฐานทัพเรือสงขลาค่ะ
เรือหลวงต่อเก้าเก้าสองเนี่ยก็นำศพลูกเรือที่เสียชีวิต
รวมถึงผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์เรือประมง
ทรัพย์สนุน ทรัพย์สุนันที่อับปางลงนะคะ
ตอนที่เกิดพายุในทะเลห่างจากฝั่งสงขลาเนี่ย
ประมาณ สามสิบ ไมล์ทะเลกลับเข้าฝั่ง
ทีนี้เรือลำนี้ออกจากท่าเรือประมงจังหวัดปัตตานี
ตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา แล้วก็โดนพายุซัด
คุณผู้ชมเนี่ยลำเนี้ย อืม

โดนพายุคลื่นลมในทะเลเนี่ยมันแรง ซัดจนเรืออับปาง
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่สิบแปดธันวาคมนะ
ครับแล้วเหตุการณ์นี้ก็มีทั้งเอ่อ
ผู้ที่สูญหายผู้ที่เสียชีวิตผู้ที่รอดชีวิตด้วย
แล้วทางด้านนาวาเอกนัฐเกียรติมนขุนทศเสนาธิการ
กองเรือปฏิบัติการทัพเรือภาคที่สองเนี่ยนะคะก็บอกบอกว่า
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยมีเรือประมงช่วยเหลือลูกเรือบางส่วนเอาไว้ได้
แล้วทางกองทัพเรือภาคที่สองเนี่ยก็เลยส่งส่งเรือหลวงต่อเก้าเก้าสองเนี่ย
ออกไปนำลูกเรือที่รอดชีวิตแล้วก็นำร่างผู้เสียชีวิตเนี่ย
กลับเข้าฝั่ง รวมถึงยังมีลูกเรือที่สูญหายอยู่ด้วย ครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการค้นหาศูนย์หายเนี่ยหนึ่งราย
ตอนที่นำนำลูกเรือที่รอดชีวิตกลับขึ้นมาฝั่งได้เนี่ยนะคะ
ลูกเรือที่รอดชีวิตเนี่ยนะเขาก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ย
มันมีลมพายุมีคลื่นแรงเรืออับปางลงลอยเคว้งอยู่กลางทะเลลอยคออยู่กลางทะเล
เนี่ยสามสิบกว่าชั่วโมงนะคุณผู้ชม ทีนี้ นอกจากนั้นเนี่ย ครับ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตด้วย มีไตเรือแล้วก็ลูกเรือ
รวมสามรายที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย
เขาต้องเอาเชือกมาผูกร่างผู้เสียชีวิตเนี่ย
ทั้งสามเอาไว้ด้วยกันเพราะว่ากลัวไงว่า
เดี๋ยวร่างจะลอยไปคนละทิศคนละทาง ทีนี้ก็มีการผูกร่างไว้ ครับ

นำร่างเนี่ยกลับขึ้นมาเดี๋ยวต้องมีการชนะสูตรต่อไปด้วย ครับ